คุณผู้ชมครับมาดูแม่ใจสลายนะครับ
เพราะว่าฝากลูกให้กับคนอื่นเลี้ยง

เนื้อตัวลูกเต็มไปด้วยบาดแผลไปหมดเลยนะครับ

แล้วก็มีรอยคล้ายถูกกัดเต็มไม้เต็มมือไปหมดเลย
แม่บอกว่าลูกเจ็บแม่ก็เจ็บนะคุณนะ
แล้วก็ไปสอบถามผู้ที่รับเลี้ยง
ผู้รับเลี้ยงยอมรับว่าทำร้ายเด็กจริงนะฮะ
ที่ชื่อว่านรมนมิตรภาพนะครับ
ที่โพสต์รูปเด็กหญิงวัยขวบกว่า
มีร่องรอยฟกช้ำตามเนื้อตัว

เตือนเป็นอุทาหรณ์สำหรับพ่อแม่
ที่คิดจะเอาลูกไปฝากให้กับใครเลี้ยงหลัง
จากที่หลานของเธอถูกพี่เลี้ยงใจโหดเนี่ยทุบตีทำร้ายร่างกายจนบอบช้ำคุณดูสิใบหน้าเนี่ยเป็นแผลไปหมดเลยน้องลูกตาลวัยแค่หนึ่งขวบแปดเดือนนะครับที่ปรากฏในภาพมีร่องรอยบาดแผลถูกทำร้ายทั้งตัวเลยฮะ
ลำตัวใบหน้าจมูกแขนแล้วก็มือ

เดินทางไปที่โรงพยาบาลชนบุรีนะครับ
ไปพบกับนางสาวจิราพรวงเดชอายุ สิบแปด ปี

ได้นำลูกไปฝากเลี้ยงกับคนรู้จัก
โดยจ่ายค่าเลี้ยงวันละสองร้อยบาท
เพราะว่าผู้เป็นแม่ทำงานเสริมสวย
ส่วนสามีก็แยกทางกันไปนะครับ
ก็เลยมีเวลาที่จะดูแลลูกอย่างใกล้ชิดน้อย
เมื่อวานตอนไปรับลูกกลับมาตกใจมากครับ
ตกใจแทบช็อกเลยเพราะเห็นลูกมีรอยบาดแผล
โดนทำร้ายทั่วตัวแล้วก็มีรอยถูกกัดด้วย
คือแค่ผ่านไปวันเดียวคุณที่ไปฝากพี่เลี้ยง
ดูสิเต็มไปหมดเลยนะครับ

ที่ชื่อว่านางจงลักษ์เสงหนูอายุ สามสิบสี่ ปี
จงลักษณ์ยอมรับว่าตีน้องที่หน้าอกจริง
แต่ไม่ยอมบอกว่าตีเพราะสาเหตุอะไร
ส่วนแผลที่ใบหน้าของน้องลูกตาลแล้วก็ตาที่บวมปูดนั้น
พี่เลี้ยงคือนางจงรักบอกว่าเด็กตกรถเอง

เพราะว่ารอยไม่เหมือนเด็กตกจากรถ
ส่วนที่มือของน้องลูกตาลมีรอยคล้ายถูกกัดเต็มไม้เต็มมือไปหมด
เห็นสภาพลูกแล้วบอกว่าโอ้โห ร้องไห้ไม่หยุดเลยสงสารลูก

จะเอาเรื่องพี่เลี้ยงให้ถึงที่สุดไม่ยอมเด็ดขาดเพราะสงสารลูกสาวมาก
ขณะที่ตำรวจระบุว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการเรียกตัวพี่เลี้ยงคนนี้มาสอบสวน
หากผิดก็จะดำเนินการตามกฎหมายอย่างเด็ดขาดนะครับ